ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าท่านคงจะได้เห็นคลิปนี้กันแล้วนะครับ
คลิปที่สัตวแพทย์หญิงคนหนึ่งไปช่วยเหลือหญิงสาวที่คลอดลูกอยู่กลาง ถนนหายใจแล้วเห็นไหม
ใช่ค่ะคลิปนี้นะคะชาวเน็ตบอกว่าเป็นคลิปที่สุดแห่งปี
คือบังเอิญไปคลอดลูกอยู่กลางถนนเนี่ยลูกเนี่ยออกมาจากท้องแล้ว
แต่มันต้องทำอะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่างใช่ไหมในการช่วยเหลือเด็ก
เด็กก็แบบมีท่าทางที่แบบอาการดูไม่ดีคุณหมอก็รีบเอาไปที่คลินิกของตัวเอง
ซึ่งเป็นคลินิกของสัตวแพทย์ เขารักษาสัตว์ คำถามตามมาแน่นอนนะฮะ ใช่ อืม
หลายสิ่งหลายอย่างนอกจากการชื่นชมนะ อันนี้เป็นคำถามไม่ใช่ว่าไปเชิงต่อว่าอะไรนะ
เป็นคำถามที่เราอยากรู้เฉยและวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีหาคำตอบให้หมด

สัตว์คลอดลูกเนี่ยมันทำเหมือนกันไหม
เครื่องไม้เครื่องมือใช้แบบไหนอะไรยังไง

เอาดูคลิปก่อนเดี๋ยวบอกฮะเดี๋ยวบอกดูคลิปก่อนนะครับ
ต้องมีที่ดูดค่ะ ไอ้ไอ้ลูกเล็ก ๆ ได้ใช่ไหม ใช่ที่ดูดอะไรก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนะ
ไปที่ร้านได้ไหมคะ จ้ะจ้ะจ้ะ ไป ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ

เปิดด้านหลัง ไปด้านหน้าก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึงอ๋อเดี๋ยวพี่ไปด้าน
ไข่ลูกออก หายใจแล้วเห็นไหม สู้สู้สู้ เอาเอา
เอาลูกยางเอาลูกยางที่ใช้ ทุกวัน ผืนใหญ่มาก่อนนะคะ ลูกยางลูกยางได้แล้ว ผมลวกน้ำร้อนแล้วครับ

ไปโรงพยาบาลเลยค่ะ

หายใจแล้ว

ประมาณแปดเดือน

หนู
ได้ยินเสียงเด็กร้องแล้วทุกคนก็ดีใจ
คนที่ดูคลิปก็โอ้โหลุ้นไปด้วย
ขออนุญาตเบลอนิดนึงนะครับพอดีเลือดน้องเยอะ

ตัวซีดแบบอมม่วงแล้วอะแล้วก็นิ่งมากไม่มีเสียงร้องอะไรเลย
พามาที่คลินิกช่วยจนแบบตัวชมพูแล้วที่คุณหมอบอกแล้วก็เนี่ยพาไปต่อโรงพยาบาลนะฮะ
เพราะว่าไปคลอดลูกอยู่กลางถนนและใกล้คลินิกพอดีมันมืดด้วย
ก็เลยต้องพามาที่คลินิกก่อนนะครับ คุณหมอที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยคือคุณหมอมนนะฮะ
เป็นสัตวแพทย์หญิงนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยมาด้วยแล้ว
ได้คำตอบได้การอธิบายอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นเหตุการณ์ที่คุณหมอมนต์ ไปช่วยชีวิตหนูน้อยแรกเกิดคนหนึ่ง
แบบเต็มที่ทุกวิถีทางทุกอย่างเท่าที่ทำได้ตามหลักทางการแพทย์นะฮะ
ดูดน้ำคร่ำออกจากปากจมูกของทารกน้อยเปิดทางให้ออกซิเจนเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกาย
คุณหมอเนี่ยนอกจากมุ่งมั่นแล้วจะเห็นได้ชัดว่าใจเย็นและสติดีมาก
ให้การช่วยเหลือแบบไม่ลดละเลยมีเจ้าหน้าที่มีคนมาช่วยกันเต็มไปหมดนะครับ
จนทารกเนี่ย รอดปลอดภัยนะครับด้วยเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็สิ่งต่างที่เป็นความสามารถของคุณหมอ
แล้วกู้ภัยก็มาถึงคลินิกนะครับ ช่วงที่หนูน้อยคนนี้ก็ส่งเสียงร้องออกมาพอดีเลยนะครับ
คือเด็กต้องร้องคุณเดี๋ยวมาสอนเด็กคลอดออกมาใหม่ต้องร้อง
ใช่ค่ะคือร้องคือปลอดภัยคือเด็กแข็งแรงดี ใช่ ใช่หายใจได้เองอ้าปากหายใจขยายปอดอะไรพวกนี้ได้จากปกติต้องอยู่ด้วยสายสะดือที่อยู่ใน ท้องแม่เนี่ยนะนะครับ ค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็แชร์กันไปเยอะครับตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับโดยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนทุ่มนึงนะ
คลินิกนะเป็นคลินิกรักษาสัตว์อยู่ดีมีผู้ชายวิ่งเข้ามาหาหมอ แล้วบอกว่า
นั่นแหละหมอมนต์เนี่ยโอ้โหไปเลยวิ่งไปดูเด็กเลยนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็พามาที่คลินิกนะคนที่โพสต์ยังบอกว่าภูมิใจแทนหมอมนมากแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยปอลอ เรียกแท็กซี่แล้วแต่ไม่ยอมรับ เลยต้องถึงมือหมอมน แม่ ไม่รู้คันไหนนะเนี่ย
ชาวโซเชียลเมื่อเห็นคลิปแล้วก็เข้าไปชื่นชมนะฮะ รวมทั้งพลเมืองดีที่ช่วยเหลือกันด้วยนะครับบอกว่านี่เป็นคลิปแห่งปีเลย
นั่งคุยกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐมีน้องหมาด้วยนี่นะฮะ บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้
ตอนนั้นก็กำลังรักษาสุนัขชื่อแอร์ฟอร์สสัตว์เลี้ยงของลูกค้าที่มาที่คลินิก
อยู่อยู่มีคนวิ่งเข้ามาบอกบอกว่ามีหญิงตั้งคันคลอดลูกอยู่ในซอย
ลูกออกมาแล้วแต่เด็กไม่ร้องอยากให้หมอไปช่วยหน่อย
กลัวว่าเด็กจะตายหมอรีบวิ่งออกจากคลินิกทันที
พร้อมกับใส่ถุงมือทั้งสองข้างไปด้วยโอ้โหตั้งสติดีมาก พร้อมเลยอะ
ใช่ไหม หมอรู้เลยว่าต้องใส่ถุงมือ ไปด้วย พร้อมช่วย ค่ะ
พอไปถึงหมอบอกว่าพบว่าเด็กออกมาแล้วมีสายสดือติดออกมาด้วย
ถุงน้ำคร่ำก็ถูกแกะออกแล้ว ทำไมถึงถูกแกะออกเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ส่วนเด็กตอนนั้นเนี่ยตัวม่วงไม่ร้องไม่หายใจและหัวใจหยุดเต้น
หมอมนต์บอกว่ารีบใช้นิ้วกดหน้าอกปั๊มทันที
ก่อนจะรีบวิ่งพาเด็กมาที่คลินิกเพื่อจะหาทางทำให้เด็กหายใจ
เนื่องจากตรงจุดเกิดเหตุไม่มีเครื่องมือและมันมืดมาก
เมื่อมาถึงคลินิกวางเด็กไว้บนเตียงที่เป็นเตียงรักษา
ซึ่งเป็นเตียงเดียวกับที่ไว้ตรวจอาการสัตว์ นะ ค่ะ
แต่ณเวลานั้นมันก็ต้องรักษากันก่อนแล้วนะ
แต่เครื่องไม้เครื่องมือคุณหมอบอกมันเป็นของใหม่หมดอยู่แล้วนะครับ
มันต้องเปลี่ยนใช้แล้วเปลี่ยน หลังจากนั้นใช้สลิงค์ ดูดน้ำมูกเด็กทารกนะ
อ่าดูดน้ำคร่ำแล้วก็เขย่าตัว พร้อมกับใช้นิ้วกดหน้าอก
เพื่อปั๊มหัวใจเด็กกระทั่งเด็กหายใจเองได้
แล้วก็ส่งเสียงร้องออกมาท่ามกลางเสียงโหร้องดีใจของผู้คนในคลินิก
และพลเมืองดีที่มาช่วยกัน ไม่มีทรายของการหายใจใดๆทั้งสิ้น
แล้วก็จับไปก็ไม่เจอว่าน้องมีหัวใจเต้นคือไม่รู้สึกอะค่ะ
ก็เลยรีบเขย่าก่อนเลยเขย่าเพื่อให้ น้ำคร่ำต่างๆออกมา
แล้วก็เอามือล้วง แต่นะตอนนั้นไม่มีอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นเลย
เราก็เลยขออนุญาตคุณแม่ว่าแบบขอไปที่คลินิกได้ไหม
พอแม่เขาอนุญาตปุ๊บจ้าหมอก็แจ้นเลยค่ะ พอมาถึงก็ตามภาพเลยค่ะ
เราไม่มีอะไรอยู่บนโต๊ะเลยณตอนนั้นก็คิดว่าจะรีบไปเอาแผนรองทรัพย์
แต่คิดว่าเราควรจะรีบเอาน้องอยู่ที่โต๊ะแล้วเรียกพี่เขาไปหยิบดีกว่า
ก็น้องวางบนโต๊ะตอนที่วางบนโต๊ะเหมือนมีเสียงเฮือกนึงขึ้นมา
เราก็เลยแบบรีบเลยจัดการต่อเนื่อง
คุณหมอคะทำไมคุณหมอถึงตัดสินใจไปช่วยเพราะว่าคุณหมอตอนนั้นมีคิวรักษาสัตว์อยู่ด้วย
คิดว่าเขามาเรียกให้เราไปช่วยมันแสดงว่าด่วนมาก แล้วก็คิดว่าหนึ่งชีวิต
แล้วณตรงจุดบนโต๊ะเนี่ยคือไม่ได้ป่วยหนัก
คือนะที่ว่าอันนี้รอได้อันนั้นรอไม่ได้ ก็เลยวิ่งไปเลยค่ะ
นี่ฮะคุณหมอบอกตอนช่วยนี่ไม่คิดถึงเหตุผลอะไรทั้งสิ้น
คิดอย่างเดียวเด็กต้องรอดต้องช่วยให้ถึงที่สุด
คือคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐก็ถามว่าเออคุณหมอคือถามจริงจริงอะนะ ค่ะ
ทำคลอดคนเนี่ยมันเหมือนกับทำคลอดสัตว์ไหมอืม
ที่ช่วยเหลือแล้วก็ทำกันอยู่เป็นประจำเนี่ยเพราะคุณหมอเป็นสัตวแพทย์
คุณหมอบอกใช่ค่ะหัวเราะแล้วบอกใช่ค่ะ
มันเหมือนกันทั้งคนและสัตว์นั่นแหละแต่นี่เป็นครั้งแรกที่คุณหมอคือไม่ได้ถึงขั้นทำคลอดจนแบบคลอดออกมาจากท้องอะ
แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ช่วยเหลือเด็กเพิ่งคลอดออกมาจากท้องแม่เลย
ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่สามารถช่วยน้องให้มีชีวิตรอดได้
เพราะตลอดเวลาสิบปีที่ผ่านมาตั้งแต่เรียนจบสัตวแพทย์
คุณหมอมนต์บอกว่าเป็นหมอรักษาสัตว์มาตลอดนะฮะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย

นี่คือที่สุดในชีวิตจริง
คุณศักดิ์สิทธิ์ผู้สื่อข่าวของเราถามต่อครับบอกว่าหลายคนก็เขาก็กังวลนะนะ
ว่าเอ๊ะแล้วอุปกรณ์ต่างที่คุณหมอใช้ที่คลินิกใช้กับเด็กเนี่ย
มันเป็นอุปกรณ์เดียวกับที่ใช้รักษาสัตว์อะไรหรือเปล่า
คุณหมอบอกว่าของทุกอย่างไม่ต้องกังวล เป็นของใหม่หมดทุกชิ้นปลอดภัยไม่มีเชื้อโรค
อะไรเอ่ยเนี่ยมันเกี่ยวกับที่ทำสุนัขเลยใช่ไหมหรือว่ายังไง ใช่
แต่เรามีของใหม่หมดนะคะ เรามีสต็อกอยู่
เป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่ที่ได้จับน้องทารกหรือว่าทำคลอดน้อง อืมครั้งแรกเลย
คิดว่าคงไม่ไม่ได้มีเหตุการณ์อย่างนี้กับเรา
เราไม่ได้เป็นเราจบสัตวแพทย์เนาะเราก็อยู่แต่กับน้องหมาน้องแมว
แต่เราช่วยชีวิตหมาแมวแบบนี้บ่อยๆ
เหมือนกันเลยหลักการเดียวกัน
เหมือนกันเลยเราก็เลยหลายคนถามหมอไม่ตื่นเต้นไม่ตกใจแม่
เราทำบ่อยมากเลยแต่แค่เปลี่ยนขนาดตัว
คือน้องจากตัวเล็กแล้วก็ทำตัวใหญ่หน่อยก็เป็นคน
ตอนที่คุณหมอเรียนเนี่ยคือเรา มัน สัตวแพทย์กับแพทย์เนี่ยมัน มันมีพื้นฐานเดียวกันไหมคะคุณหมอ เอ่อ
ก็คือต้องเรียนแต่ของหมอก็มีทั้งหมาแมวปลาไก่กระต่ายสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์ทุกอย่างคือสัตว์ปีกสัตว์คือมันมีหลายสัตว์
การเรียนก็คือจะแตกต่างกันตรงนี้แต่ในเรื่องของหลักการในการช่วยชีวิตหรือว่าหลักการในการให้ยาต่างๆคล้ายกัน
ขอบคุณทุกช่องเลยที่มาทำข่าวแล้วทำให้ได้เป็นแรงบันดาลใจ
ในการไม่มองข้าม ชีวิตจะเป็นจะตายมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาที
คุณหมอพูดดีจังเลย นะคุณหมอบอกคือ ไม่ต้องขอบคุณคุณหมอหรอก ต้องชื่นชมจริง
ต้องขอบคุณแพทย์อาจารย์ของคุณหมอขอบคุณวิชาชีพของคุณหมอที่ทำให้ได้ช่วยเหลือเด็กในวันนี้นะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณจิตใจของคุณหมอความมีน้ำใจที่แบบมาเรียกปุ๊บไปปั๊บช่วยทันที
คุณหมอนางฟ้าของเราจริง นะคะคุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราไปคุยกับพลเมืองดีอีกคนนึงค่ะคุณผู้ชม สุดยอดจริง
แล้วคุณหมอมีแฟนหรือยัง เดี๋ยวเหรอ เดี๋ยวสิเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เดี๋ยวสิแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามให้
อีกคนนึงคนนี้ค่ะคุณวรารัฐหุนปุลเป็นภรรยาของผู้ชายที่วิ่งไปตามหมอมนต์น่ะ อ๋อเหรอฮะ
ใช่เขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าตากผ้าอยู่ระเบียงบ้านชั้นสอง ข้างบนเนี่ยตะโกนเสียงดังว่าเด็กจะคลอดเด็กจะคลอด
ก็เลยรีบมาดูคือหัวเด็กโผล่ออกมาแล้วอะค่ะวินาทีนั้นด้วยสัญชาติยานตัวเองก็เป็นแม่มีลูกอ่อนเหมือนกัน ครับ
จับเด็กดึงออกมานะคะ แล้วคนที่ฉีกถุงน้ำคร่ำก็คือคุณวรารัตน์นะคะ ค่ะคือเห็นเด็กโผล่ออกมาแล้ว อืม อ๋อ
ดึงเด็กออกมาฉีกถุงน้ำคร่ำแล้วจับเด็กพลิกยกขาเพื่อให้เด็กมีสติ นี่คือคนแรกที่เข้าไปช่วย ห้อยหัวลง
แต่นี่คือถูกต้องแล้วนะฮะต้อง ถูกต้องค่ะแต่เด็กยังเงียบ ซึ่งวิธีการทั้งหมดนี้ถามว่า
คุณวรารัฐทำเป็นได้ยังไงคุณวรารัฐบอกว่าตัวเองก็เพิ่งมีลูกแล้วลูกยังเล็กด้วย
ที่ตัวเองจะคลอดก็ศึกษาข้อมูลก็เลยรู้ข้อมูลค่ะ
แต่สิ่งที่ช่วยเนี่ยคือมันยังไม่ได้ผลเต็มที่เพราะเด็กยังเงียบอยู่
ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะคลินิกหมอมนต์สัตวแพทย์สาวอยู่ข้าง
บอกสามีวิ่งไปตามหมอมนต์มาช่วยหน่อยก็เลยให้สามีวิ่งไปเรียกค่ะ
บอกแฟนให้ลงมาดูค่ะไปดูว่าข้างบ้านเขาเหมือนจะคลอดลูกอะไรอย่างเงี้ย
พี่ออกไปดูหน่อยถ้ารถไม่มีก็ไปส่งเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เดินมาจะถึงเขาแล้วเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือ หัวเด็กออกมาแล้วหน่อยนึงแล้วอุ้มลูกอยู่เราก็ช่วยอะไรไม่ได้
ก็เลยบอกให้น้องอีกคนนึงว่าไปช่วยเขาหน่อย
หัวเด็กออกมาแล้วไอ้น้องคนนั้นก็เหมือนจะเป็นลมไง
เลยบอกว่างั้นอุ้มลูกให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่วิ่งไปดูเองอะไรอย่างนี้
ก็เลยส่งลูกให้เขาแล้วก็วิ่งไปไปดูปรากฏว่าเด็กออกมาทั้งตัวแล้ว
เหมือนถุงน้ำค่ำออกมาได้สักครึ่งหน้าเด็กมั้ง
แล้วกลัวเขาแบบหายใจไม่ออกเราก็เลยตัดสินใจฉีกถุง

แฟนคุยโทรศัพท์กับเหมือนรถพยาบาลมั้ง
ว่าเขาบอกว่าให้ทำตามที่เขาบอกอย่าวางสายนะอะไรอย่างนี้
บอกให้ไปหาผ้าสะอาดมาเช็ดหน้า
ก็เช็ดตามเขาแต่เด็กก็ยังไม่ร้องเราก็ไม่รู้จะทำไงค่ะ
ก็เลยทั้งจับพลิกจับจับยกขาขึ้นอะไรอย่างนี้
เหมือนที่เอาง่ายดูจากเฟซบุ๊กอะค่ะ
พยายามจะให้ร้องเด็กแค่อ้าปากแต่คือก็ยังไม่อะไรอีก
ไม่ดุกดิกอะไรอย่างเงี้ก็ดูท่าไม่ดีแล้วก็เลยบอกแฟนบอกว่า
พี่ไปตามไปตามหมอมนต์แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเออยังไงก็แบบคลินิกเป็นหมออะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้จะทำยังไงมีอุปกรณ์อันเดียวคือไอ้ที่ดูดน้ำมูกลูกอะ
จุกแดงนั่นค่ะหมอต้องการก็เลยวิ่งขึ้นไปเอามาช่วยนั่น
อ๋อที่บีบนั่นเป็นของของพี่เอง ใช่
รู้สึกดีใจมากอะดีใจดีใจมากเลยที่แบบว่าได้ช่วยให้น้องเขา มีชีวิตอะ
ค่ะตอนแรกคือแบบใจไม่ดีแล้วแต่พอไปคลินิกคุณหมอแล้ว
พอน้องเริ่มร้องอะไรอย่างนี้น้ำตาไหลเลย
นี่ก็ต้องชื่นชมคุณว รารัฐเป็นคนแรกที่ไปช่วย ใช่ครับ
เป็นคนไปตามหมอมนต์บอกว่าโอ้โหแล้วพอเด็กร้องปุ๊บเนี่ยนะ
รู้ว่าเด็กแข็งแรงดีน้ำตาแทบไหลอะ
ส่วนอีกคนนึงที่น้ำตาไหลเลยค่ะพ่อเด็กค่ะ คุณพ่อเด็ก อ๋อ ครับ
นายมองซอเป็นคนงานก่อสร้างชาวพม่าค่ะ
ก็กำลังทำงานอยู่ทำงานกลางแดดอยู่นะคะ
แล้วก็เนี่ยเราไปคุยด้วยนะทีมข่าวของเรา
เมื่อคืนก็เลยพาคุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเรา
ไปดูที่นอนใหม่กำลังรอต้อนรับลูกชาย
นี่ค่ะก็มีอุปกรณ์ต่างนะคะคนก็ให้ของของของขวัญกันเยอะเลย
มองซอบอกว่ามีความสุขมากที่ได้ลูกชายนะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนตกใจมากคือภรรยาเนี่ยบ่นว่าปวดปัสสาวะ
อยากจะเข้าห้องน้ำแต่จู่ลูกออกมาเลยอะค่ะ
ตอนนั้นก็ตกใจกังวลทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าลูกเนี่ยไม่ร้อง
อาการไม่ค่อยดีกลัวว่าลูกจะไม่รอด
จนถึงวินาทีนี้ตัวพ่อยังไม่ได้เห็นหน้าลูกนะคะ
เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลนะคะคุณหมอที่โรงพยาบาลสิริราชนำไปดูแลก่อนในเบื้องต้นนะคะ

คือคุณพ่อมองซอนบอกเลยว่าขอบคุณทุกคนจริงที่ช่วยเหลือโดยเฉพาะหมอมนต์
ถ้าไม่มีหมอมนต์ลูกของพ่อเนี่ยคงไม่รอดแน่

ช่วยกันตั้งชื่อหนูน้อยคนนี้ เด็กผู้ชายนะ คุณ คุณพ่อตั้งชื่อให้แล้ว ชื่อน้องหนึ่งค่ะลูก คนแรกไง นะคะตั้งชื่อว่าน้องหนึ่ง อ่า เออเขา ตั้งชื่อหรือยังชื่ออะไรฮะ อ๋อครับ เป็น
แรงงานชาวพม่านะครับมาทำงานที่ไทยนะฮะคนไทยก็มีน้ำใจช่วยเหลือ
ใช่ตอนนี้หนูน้อยอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราชนะคะทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ
ปิดท้ายที่คำถามที่คุณภาคภูมิถามแล้วค่ะ โอ้ยเขาถามกันทั่วบ้านทั่วเมือง
คุณเขียนมาสอน ว่าคุณหมอมีแฟนหรือยังทีมข่าวของเราบอกว่าก็เมื่อกี้ไง
ที่สัมภาษณ์คุณหมอไม่สังเกตมือนิ้วมือคุณหมอเหรอ นิ้วนางข้างซ้ายอะ มีอะไรฮะมีหมา
คุณหมอใส่แหวนนี่ไงนี่ไงนี่ไง ใช่ อ๋อนี่เหรอ เออ
คุณหมอบอกว่าคุณหมอแต่งงานแล้วจ้า คุณหมอแต่งงานแล้ว
กำลังเตรียมตัวอยากจะมีลูกปีหน้าค่ะ อืม อืม อ่า
คุณหมอนางฟ้าของเรานะคะ อ่านข่าวแบบนี้แล้วก็ชื่นใจเนอะ ใช่ค่ะ
รู้สึกดีใจตื้นตันใจนะครับ จริง